ทางด้านของผู้บังคับการกองปราบปราม
ไม่กังวลนะฮะว่าในแผนนั้นเขาจะกล่าวหา

มูลค่า สามสิบ ล้านบาทที่เกิดในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
หลังจากมีการออกหมายเรียกครั้งที่สองให้นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยม
หรือว่าในแผนนะครับซึ่งเป็นพยานคนสำคัญ
ที่อ้างว่าเห็นร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลคู่กรณีของครูปีชาไคร่ครวนนั้น
ลงไปเก็บลอตเตอรี่ที่ตลาดเรซิตี้
เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาให้การเท็จ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ครับ
เรื่องนี้ผู้การกองปราบยืนยันบอกว่า
ตอนนี้พนักงานสอบสวนได้นำหมายเรียกไปตามทะเบียนราช
ที่จังหวัดกาญจนบุรีซึ่งครอบครัวของนายแผนเนี่ย
รับทราบหมายเรียกดังกล่าวแล้วเพราะฉะนั้นอ้างไม่ได้แล้ว
บอกว่าไม่ได้รับหมายเรียกเหมือนครั้งก่อนเนี่ยนะคะ
ส่วนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ หากนายแผนไม่เดินทางตามหมายเรียก
ก็จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการ
เพื่อพิจารณาร่วมกันว่าจะออกหมายจับหรือไม่อย่างไร

ถ้าเกิดว่าออกหมายเรียกไปสองครั้งครั้งที่สามก็ต้องเป็นหมายจับแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าก็จะนำเรื่องเข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้งว่า
จะมีการออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สามหรือไม่อย่างไร
แม้ว่านายแผนจะออกมาเคลื่อนไหวและอ้างว่าตำรวจกลั่นแกล้งก็ตาม
แต่พนักงานสอบสวนยืนยันเลยค่ะบอกว่า
ตำรวจทำตามกรอบของกฎหมายจึงไม่มีอะไรต้องกังวลใจค่ะ
ทางด้านพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางระบุนะครับว่า
ถ้าในแผนไม่เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกครั้งที่สอง

ในการยื่นสารเพื่อขอออกหมายจับ
โดยขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะให้โอกาสเป็นหมายเรียกครั้งที่สามหรือเปล่า

ส่วนความคืบหน้าเรื่องของการสรุปสำนวนคดีก็คาดว่าจะสรุปได้
ตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดคือ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ